ส่วนอีกหนึ่งคู่คู่นี้ณเดชน์คูกิมิยะกับยายาอุรัสยา

งอนกันบ้างรักกันบ้างเอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า

และถึงแม้ว่าพี่แบร์ณเดชน์เนี่ยนะ
แต่แววว่าทั้งคู่ก็มีแพลนที่จะจัดแฟนมิตติ้งร่วมกันด้วยนะคะ
ยังมีคนดังเข้ามาฟอลโลอีกเพียบ
งานนี้พี่ณเดชน์ว่ายังไงอะคะ
น้องมีเขาเรียกว่าอะไรมีผลงานที่ต่างประเทศก็เยอะนะครับผม
น้องก้าวไปในสเต็ปอีกสเต็ปหนึ่งแล้ว
จากที่เป็นรัสยาคนเดิมแต่ว่ามีผลงานในต่างประเทศด้วย
แล้วก็เป็นที่รู้จัก ของคนต่างประเทศด้วยตอนนี้
ถ้าคนได้เห็นน้องนะครับได้เห็นว่าน้องทำอะไร
เห็นว่าน้องเป็นคนยังไงน่ารักขนาดไหน
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่ ใครก็ตามจะกดติดตาม
ดีใจนะครับก็เป็นเรื่องน่าดีใจผมว่าแฟนทุกคนก็คงดีใจแหละครับ
โอ้โห ท่านชายก็นะครับหล่อสักขนาดนั้น
ของเขา โอ้ยพี่แบร์ก็ดีใจแทนน้อง

คือไม่ใช่อะไรที่เนี่ยคือละมุนแล้วก็ดูแล้วก็เพลินตอนเช้า

เคมีมันเข้ากันนะคะโอ้ยอย่างว่ายายาเดี๋ยวนี้เขาดงเขาดังนะ
เขาไปนั่งฟ้อนรงฟ้อนโรหลุยวิกตรงวิกตอง
ก็ต้องมีคนรู้จักคนเยอะนะคะ